คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่โคราชค่ะคือมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิต
เพื่อนผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าอุ้ยเนี่ยอยู่ดีมีใครก็ไม่รู้

ตรวจสอบไปตรวจสอบมามันไม่ใช่แล้ว
ตัวเองนั่นแหละทำปืนลั่นใส่เพื่อนจนเพื่อนตาย
นี่ค่ะ ทางกู้ภัยมูลนิธิสว่างชิชาธรรมที่ปากช่องนะคะ
ปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้ค่ะกระสุนมันเข้าราวนมซ้ายทะลุหลัง
ตอนแรกอาการสาหัส อยู่ที่ร้านค้าริมถนนซอยโรงเรียนถนอมสิทธิวิทยา
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายคือเขาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะคะก็คือจะเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะที่ซอยโรงเรียนถนอมสิทธิวิทยาสามแยกปากช่องเนี่ยนะคะ
คนเจ็บ นายอุทิศณวศรีอายุสี่สิบห้า ถูกยิงเข้าใต้ราวนมซ้ายนัดหนึ่งกระสุนทะลุหลัง ครับ
กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลและอย่างที่บอกว่าเขาเสียชีวิตก็เลยต้องคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เขานั่งอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นเลยนายวรรณสิทธิ์ประสงค์ทรัพย์หรือในแก๊สอายุสี่สิบ
ตอนแรกเขาบอกแบบนี้ค่ะเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ ที่โต๊ะหินหน้าร้านค้านี่แหละ
มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาชักปืนยิงใส่ไปโดนนายอุทิศ
แล้วคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยไปทำสามแยกปากช่องแถวเนี้ย
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคือไอ้คำให้การเหล่านี้มันดูงง
มันพิรุษวกไปวนมาตำรวจถามก็วนไปวนมางงตำรวจเลยไม่เชื่อ
ไม่เชื่อสิ่งที่เพื่อนพูดสุดท้ายไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ภาพนี้นะคะ นี่ได้ยินเสียงปืนเห็นไหม สักประมาณสามทุ่มนิด ใช่ เสียงปืนแล้วเนี่ย ๆปึ้ง
แล้วในแก๊ปอะถือกระเป๋าสะพายสีแดง แล้วก็นี่นี่ได้ยินเสียงปืนแบบนี้
แล้วก็หายไปสุดท้ายยอมจำนวนด้วยหลักฐานไง
แล้วตัวผู้เสียชีวิตนายอุทิศขอดูปืน
เป็นปืนพกสั้นแบบลูกโม่อยู่ในกระเป๋าสะพายสีแดงก็เลยหยิบให้ดู
แต่นายอุทิศขอจับขอจับปืนได้ไหม
เขาบอกเขาไม่ให้จับก็เลยยื้อแย่งปืนกันปืนลั่นใส่นายอุทิศจนร่างสุด
ก็เลยให้คนในร้านที่มีภาพในร้านนะคะ ให้คนในร้านโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย ครับ
ให้นำส่งโรงพยาบาลส่วนตัวเองก็เอาปืนไปซ่อนอ่า
ตู้โชว์ในบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าสิบเมตรแล้วย้อนกลับมาอีกที
แต่ให้ข้อมูลแบบพิรุธเยอะเลยไม่รอดไง
แล้วตำรวจเขาก็เนี่ยมีหลักถงหลักฐานอะไรอย่างนี้ค่ะ
นำตัวไปดำเนินคดีนะคะข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเรื่องของการครอบครองปืนพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ถูกดำเนินคดีอยู่ดีค่ะ
คือความจริงถ้าพยายามที่จะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่นะแล้วพูดความจริงนะ
ถ้าบอกความจริงมันอาจจะแบบผ่อนหนักให้เป็นเบาอะ
นี่กลายเป็นว่าโกหกยังไงมันก็ไม่เนียนหรอก